ลุงค่ะไปพบศพผู้ชายคนนึงนะคะถูกแทงโอ้โหสิบแปดแผล
พลุนไปทั้งร่างเลยค่ะเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนานะคะ
คนก่อเหตุก็บ้านอยู่ไม่ไกลกันนี่แหละเป็นลักษณะของการหลอนยาเสพติดค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเอกพงศ์ช่วยกลับอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
หรือว่าในเขียวนะคะสภาพศพอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าโอ้โหตามตัว
ทั้งที่หัวที่หน้าที่ตัวด้านหน้าด้านหลังนับได้สิบแปดแผลนี่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะนอนจมกองเลือดอยู่กลางแปลงนาค่ะ
เจ้าของที่นาเขาไถเอาไว้เตรียมปลูกย่าอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลสมหวังอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุงพบศพช่วงคืนวันนี้นะคะ
ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุค่ะมีปลอกมีดเป็นปลอกมีดพกนะคุณผู้ชม
ตกอยู่หนึ่งปลอกนะคะคาดว่าเป็นของคนร้าย
เพราะว่ามีดเนี่ยมีดของผู้ตายเองยังอยู่ที่เอว
ดังนั้นมีดที่ตกอยู่ก็น่าจะเป็นของคนร้าย ตำรวจสภ.กงหราก็ต้องเก็บไว้
เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีค่ะ ห่างจากจุดเกิดเหตุนะคะ
ถนนในหมู่บ้านห่างไปสักประมาณสามสิบเมตร
ตำรวจไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ สีน้ำเงินดำ น้อยอะไรได้ ก่อนได้
ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังเก้าสี่เก้าสี่พัทธลุงล้มอยู่ริมถนน
แล้วกองเลือดเต็มเลยอะค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งไปที่โรงพยาบาลกงหราเพื่อที่จะนำไปชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะ
ติดต่อญาติติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อมาสอบปากคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับนายเอกพงศ์คนนี้เบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่าตัวนายเอกพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งภรรยาที่บ้าน ก่อนขี่รถออกไปก็เติมเงินโทรศัพท์
แล้วกลายเป็นว่ามาถูกแทงที่แปลงย่าติดกับบ้านของนายอัธพลจีนปาน
หรือในเจอายุสามสิบเจ็ดปีชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านายอัธพลคนนี้
น่าจะเป็นคนก่อเหตุ ซึ่งสุดท้ายแล้วจากการตรวจสอบ
นายอัธพลหรือในเจคนนี้เป็นคนก่อเหตุจริงคุณผู้ชม
คนใส่เสื้อยืดสีดำคนนี้ค่ะเพราะว่าสิบเอ็ดโมงวันนี้เนี่ย
พี่ชายกับน้าของในเจพาในเจไปเจอตำรวจเลยนี่นะคะ
พาไปมอบตัวที่สพกงหราแล้วในเจก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เขาอ้างว่ามันเป็นเรื่องของความโกรธแค้นส่วนตัว เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยในเขียวผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านในเจ
แล้วก็แวะคุยกัน แล้วตอนนั้นในเจหลอนยาเสพติดค่ะ
ระแวงว่าในเขียวจะไปหาภรรยาตัวเอง ทั้งที่ตัวเขาเองไม่มีภรรยา
เพราะว่าเลิกกันไปสองปีแล้วคุณผู้ชมคิดดูความหลอนยาเสพติด
ถือมีดไปแทงในเขียว แทงเข้าที่อกที่คอที่หน้าที่หลังในเขียว
คือวิ่งหนีนะคะแล้วก็ไปล้มลงในแปลงปลูกย่า
คือล้มแบบหน้าคว่ำลงไปอะค่ะล้มเสร็จแล้วเนี่ยในเจยังไม่หยุด
หน่ำแทงต่อพอเขาล้มหน้าคว่ำไปแล้วเนี่ย
นายเจกระหน่ำแทงไปที่หลังเขาอีกในเขียวพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
แต่ถูกแทงหลายแผลจริงจริงเสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น นี่นะคะ
แล้วสภาพศพคือ ลักษณะการเสียชีวิตนะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตเหมือนกับยังหันไปมองหน้าในเจผู้ก่อเหตุ
คือคว่ำล้มคว่ำไปใช่ไหมคะแต่หน้าเนี่ยหันขึ้นมา
ในเจพอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป หลังจากนั้นนะคะ
คือในเจเองเนี่ยพอญาติญาติพาไปมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ให้ข้อมูลลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
แต่ลักษณะการยอมรับคือหน้านิ่งแล้วพยักหน้าเฉย
พยักหน้าบอกว่ายอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ก็พอถามถึงสาเหตุว่าแล้วทำไมถึงก่อเหตุ
ถามไปถามมาตอบมั่วไปหมด

อ้างอย่างนั้นบ้างอ้างอย่างนี้บ้างอ้าง
นี่ค่ะก็ตอบไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่

กลัวว่าผู้เสียชีวิตจะเข้าไปหาภรรยาตัวเอง

กลัวว่ามีคนแอบย่องเข้ามาในบ้าน
ตอบวกไปวนมาแบบนี้นะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในเขียวผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติกำลังจัดเตรียมงานศพอยู่ค่ะ
ไปคุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตคุณแม่ยังร้องไห้ตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่อารีช่วยกลับอายุหกสิบปีนะคะ
แม่บอกว่าแม่รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะแม่ก็ร้องไห้ตลอด
แม่บอกว่าก็ในเจคนก่อเหตุเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
บ้านก็อยู่ใกล้กันรู้จักกันดีกลายเป็นมาฆ่ากันแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้คุยกันดีมากไม่มีปัญหาอะไรเลย
จะมีก็แต่อาการหลอนยาของในเจนี่แหละ
พอเสพยาเสพติดทีไรก็จะหลอนควบคุมตัวเองไม่ได้หวาดระแวงคนรอบข้างไปหมด
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกเลยว่าไม่รับคำขอโทษของในเจนะคะ
ไม่ต้องมาขอขมาด้วยเพราะว่ายังโกรธมาก
ตอนที่แม่ร้องไห้อยู่นะแม่ก็พูดเลยว่า
ฝากถามในเจหน่อยฆ่าลูกแม่ทำไมแม่ทำอะไรให้
ขอให้รับกรรมกับสิ่งที่ทำไว้ค่ะ
ทำตารุนแรง แม่นะบาปลูกแม่ บอกไม่ถูกเลย เขาแทงลูกแม่เละเลย เละแม่ ไม่รู้ แพ้ต่างตัวแม่อยากกีตามันเนี่ย ว่าทำลูกแม่ใจ ใจที่ทำแบบนี้ลูกแม่พิษไรนี่ เออทำถึงขนาดนี้

ไม่ยอม ตอนตั้มใจก็ไม่คิดที่มาโก้ตูด ไม่ยอม
แกน ลูกแม่ไปแล้วก็ถือว่า แม่กว้างเจยนี่
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปกับน้าของผู้เสียชีวิตนะคะนายอุทิศหนูหลงอายุห้าสิบปี
น้าก็บอกว่าจุดนี้เนี่ยนะคะเป็นแปลงดินสำหรับปลูกย่าเอาไว้เลี้ยงวัวของในเจ
ก็อยู่ติดกับบ้านของตัวเองซึ่งบ้านของในเจกับบ้านหลานชายห่างกันแค่สองร้อยเมตร
ไม่น่าทำกันแบบนี้เลยนะคะเชื่อว่าก่อนเกิดเหตุในเจน่าจะเสพยาบ้า
แล้วก็อยู่ในอาการหลอนก็เลยเรียกหลานชายให้จอดรถ
แล้วก็แทงหลานชายที่กำลังคล่อมรถจักรยานอยู่แบบไม่ทันตั้งตัว
วิ่งหนีจนล้มก็ยังถูกแทงซ้ำอีกหลายครั้ง
ชาวบ้านและญาติญาติวิ่งมาช่วยนะคะเพราะว่าเขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
แต่ไปช่วยไม่ทันไปถึงคือหลานชายนอนตายจมกองเลือดไปแล้วอะค่ะ
น้าก็เลยบอกว่าก็ในเจเนี่ยติดยาบ้ามาหลายปีแล้วจริง
แล้วก็ยิ่งพอเลิกกับภรรยาเนี่ยนะยิ่งเสพหนักจนหลอนนะคะ
เคยใช้แท่งเหล็กอะค่ะตีน้าชายตัวเองจนเกือบตายมาแล้ว
พอได้สติก็บอกแค่ว่าเสียใจ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยนะคะมาแทงหลานชายน้าเนี่ยน้าบอกว่าน้าไม่ยอม

ได้ยินเสียงร้องขอช่วย

ตัวนายเองรู้สึกหดหู่ใจไหมคือบ้านเราอยู่แค่ประมาณ ใช่ใช่ไม่น่าคิด
ไม่น่าคิดว่าจะเกิดแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้
ประวัติคนแต่นี้ก็เคยเคยทำหน้าเบาเขาแล้วไปไปไป
อะไรเลย เข้าไปถึงก็ ทุบทุบเอาทุบเอาเลย

น้องชายเนี่ยเลิกกับภรรยาไปสองปีแล้วแต่น้องชายยังคิดถึงอยู่
พอเสพยาก็เกิดภาพหลอนได้ยินเสียงหลอน
ก็ทำให้คิดหวัดระแวงคนอื่นไปหมด
รับว่าหลังจากน้องชายถูกภรรยาทิ้งก็เริ่มเสียผู้เสียคน
เอาแต่เสพยาเสพติดไม่เป็นอันทำอะไร
ช่วงปีก่อนอาการหนักมากทำร้ายน้าตัวเองมาแล้ว
เพราะว่าได้ยินเสียงแว่วหูแว่วอะค่ะแต่โชคดีช่วยไว้ได้ทัน
ครอบครัวเคยพาไปรักษานะคะรับยามากินนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าอาจจะเสพยาหนักมากไม่ยอมกินยาตามหมอสั่ง

ตัวพี่ชายของผู้ก่อเหตุบอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของในเขียว
เพราะในเขียวเป็นเด็กดีไม่เคยก้าวร้าวอะไรเลย
น้องชายนี่แหละควบคุมตัวเองไม่ได้เชื่อว่ามันคือความหลอน
เนื่องมาจากยาเสพติดค่ะ ก็เหมือนกับครั้งนี้ก็คิดว่าเขียวเนี่ยจะไปทำร้ายเขา อาจจะเป็นไปได้ อาจจะไปขอโทษตัวเองหรือว่า ให้พี่ขอโทษแทน ครับ เราคนปอของคนที่เสียชีวิตนั้นก็ดี
ครับผม ตาก็พูดคุยกันดี
วันนี้นะคะญาติญาติและชาวบ้านก็มามุงดูเจ้าหน้าที่
ค้นหามีดพกที่ในเจใช้ก่อเหตุนะคะ
คือในเจอ้างว่าโยนทิ้งไว้ที่บ่อน้ำหลังบ้าน
หลายคนก็ตั้งใจจะมารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็งมหามีดกันอยู่สามชั่วโมงนะคะ
เจอเจอจริงค่ะนี่ค่ะไปตกอยู่ก้นบ่อเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำแผนเนี่ยตำรวจบอกว่าวันนี้

นี่คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุจมอยู่ก้นบ่อจริง
แล้วแทงเขาพลุนเลยเหรอ อืมสิบแปดแผล

มีคนมาเล่ามาสะท้อนให้ผมฟังเนี่ย

พอติดยาเสพติดแล้วทางครอบครัวก็เหมือนกับ

ก็ปล่อยอยู่บ้านไปอย่างนั้นสุดท้ายแล้ววันดีคืนดี

ใช่หลายครั้งก็บอกว่าก็พยายามจะไปหาหมออย่างกรณีนี้ก็พาไปหาหมอไปกินยาไปบำบัดพอออกมาก็เสพ